ขี้เมาฉุนรถขับช้าชักปืนเล็งยิงสั่งสอนโอ้โหแค่ขับช้าเนี่ยนะ
เรื่องเกิดที่ถนน

เพราะว่าผู้ชายคนนี้โมโหคันหน้าขับช้า

ไอ้คู่กรณีก็ขับตามขับตามกันทันมีการยื้อยื้อยื้อจะลงจากรถกันคุณผู้ชมไปดู
ยิงปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืนยิงปืน จอด จอด จอด ยิงปืน ไหนจอดจอด
ปืนยิงผมด้วยแล้วพี่ พี่มาช่วยเราผมก่อนเร็ว มันเมามันเมา

พี่พี่ลงมา

ชุนละมุนวุ่นวายนะครับ
นี่คือนายปุณกิจผลมะกรูด

เขาอายุสี่สิบหกเป็นยูทูบเบอร์ช่องเดี๋ยวป่าพาไป
นี่แหละครับเขาขับรถไปตามผู้ชายคนนี้
ตามผู้ชายคนนี้ขับรถเก๋งสีขาวคู่กรณีชัก

ในคลิปจะเห็นคนขับรถเก๋งคล้าย
คล้ายคนเมายื้อแย่งครับ
ดึงตัวคนขับรถเก๋งจะให้ลงมาจากรถให้ได้

ระหว่างยื้อกันอยู่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ผู้ชายคนขับรถเก่งไม่ยอมลงง่าย
ตำรวจมาถึงก็นำตัวผู้ชายคนนี้ลงมาครับ
ทราบชื่อว่าสมคิดสุนันตะอายุห้าสิบเอ็ดปี

เหตุเกิดโอ้จะเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มห้าสิบแล้ว

ว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถจะไปรับแฟนกับเพื่อน
แล้วมาจอดส่งเพื่อนที่ป้ายรถประจำทาง

ขับตามแล้วกดแต่เหมือนไม่พอใจที่เมื่อกี้
เมื่อกี้จอดรถส่งเพื่อนแล้วอาจจะไปขวางแล้วมั้ง
แล้วเอาปืนยิงใส่รถเขานัดหนึ่ง

กับถนนพระรามเก้าขาออกนะคุณผู้ชม

นะครับคนอื่นอย่าไปทำแบบนี้นะถ้าเขามีปืน

ไปดำเนินคดีที่สอนอมักกษัน

มีรอยแตกมีรอยร้าวนะครับ
อกจากนี้มีการตรวจค้นรถของผู้ก่อเหตุ

คุณผู้ชมแล้วกระสุนอีกเท่าไหร่รู้ไหม

ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายหน่อยดิ

ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุไปงานเลี้ยงมา

เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืน
แล้วก็เรื่องเมาแล้วขับครับ